สมาคมทีวีดิจิทัลผนึกกำลัง ห้าสิบ ภาคีเครือข่าย

มีการประดมอาสาสมัคร หนึ่งแสนคนทั่วประเทศ
ร่วมส่งผลคะแนนเลือกตั้งหน้าคูหาแบบเรียลไทม์
ตั้งเป้าหนึ่งทุ่มรู้ผลคะแนนปาร์ตี้ลิสต์
ทุ่มรู้ผลอันดับหนึ่งของทั้ง สี่ร้อย เขต
เป้าหมายสำคัญของการผนึกกำลังครั้งนี้

ได้รู้ผลคะแนนอย่างรวดเร็วที่สุด
พร้อมทำหน้าที่เป็นหมาเฝ้าบ้าน
คอยดูแลรายงานผลคะแนนบนพื้นฐานความถูกต้องแม่นยำ

นายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลเชื่อว่า
รอบนี้ประชาชนสนใจมากกว่าปี สองพัน
เพราะครั้งนี้เป็นการล้างไพ่
ชี้ชะตาว่าฝ่ายเก่าหรือฝ่ายใหม่จะได้เป็นรัฐบาล

และที่ปรึกษาสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัล

รายงานผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้
ระบุว่าเป็นครั้งแรกที่มีการนำเทคโนโลยี
คราวฟันดิ้งระดมทุน สิบสอง ล้านบาทจากพันธมิตร
เพื่อเป็นการสนับสนุนอาสาสมัคร หนึ่งแสนคน
ในการรายงานผลการเลือกตั้ง
จากทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยการเลือกตั้งทั่วประเทศแบบเรียลไทม์
หลังจากมีการปิดหีบการเลือกตั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
เพื่อให้การรายงานผลการเลือกตั้ง
ในส่วนของคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
และส่งผลคะแนนเข้าที่ศูนย์ปฏิบัติการวันเลือกตั้งอย่างแม่นยำที่สุด
และในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาจะทราบแนวโน้มคะแนนเสียงของผู้สมัครสส.
ที่มีคะแนนนำอันดับหนึ่งของทั้งหมด สี่ร้อย เขต